กรณีรถทัวร์สองชั้นพลิกคว่ำที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมา
ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบแปด ศพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมา
ทีนี้ดูความคืบหน้าบรรยากาศการจัดงานศพที่จังหวัดกาลสิน
ก็ยังคงมีเพื่อนบ้านทยอยเดินทางไปแสดงความเสียใจกันอย่างต่อเนื่อง
และบรรยากาศงานศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้
ที่วัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

ชาวบ้านทยอยเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตตลอดทั้งวันนะคะ
ช่วงกลางวันญาติได้ถวายพระทหารเพล
และพระสงฆ์ได้สวดอุทิศส่วนกุศลส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้ายนะคะ
ขณะที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา

ชาวบ้านไปเจออยู่ในพงหญ้าอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

หลังจากที่ศีรษะขาดหลุดออกจากร่างในวันที่เกิดเหตุ
ญาติญาติก็มีกำหนดนะคะว่าจะทำพิธีชาปนกิจศพพร้อมกันกับผู้เสียชีวิต
ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดดงพยอมที่ตำบลห้วยโพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
เปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวของเรานะคะ
นางประจิมถิตประไพรค่ะ
ก็บอกว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จนถึงวันนี้เนี่ยยังกินข้าวไม่ค่อยได้เลยนะคะ
คือก่อนหน้าที่จะเดินทางไปกับรถทัวร์คันนี้
เพื่อนบ้านมาชวนให้ไปด้วยถึงสองครั้ง
ก็เลยตัดสินใจจ่ายเงินค่าเดินทางที่พักค่าอาหาร สามพันหนึ่งร้อย บาท
ก่อนเกิดเหตุคนขับเนี่ยขับเร็ว

ลุกจากที่นั่งที่ชั้นสอง ลงมาข้างล่าง ค่ะ

แล้วก็ตะโกนให้คนขับหยุดรถด้วยนะ

เนี่ยเธอตะโกนบอกไปแป๊บเดียวเกิดอุบัติเหตุเลย
พอได้สติก็ตะโกนให้คนมาช่วย
ให้ดึงตัวออกมาจากซากรถนะคะ
เพราะดีจริงบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง
นางประจิมบอกด้วยว่าก่อนเกิดเหตุการณ์นี้สามวันฝัน
ฝันว่าเครื่องบินตกกลางทุ่งนาของบ้าน
ซึ่งเครื่องบินอยู่ในสภาพแบบหงายท้องเลย
เชื่อว่าน่าจะเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าค่ะ
ทีนี้จากกาลสินนะคะพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่เกิดเหตุที่โคราช
ตรงนี้แหละค่ะบริเวณเนินมะกรูดหวาน
ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เนี่ยค่ะซากรถทัวร์ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายออกจากจุดที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็เท่าที่ทีมข่าวไปสังเกตการณ์
คือวันนี้พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็เริ่มที่จะนำสินค้าเข้ามาวางขาย
เพลิงพักริมทางที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุบ้างแล้วนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการจ่ายเงินสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ได้ยื่นเอกสารหลักฐานให้กับบริษัทประกันภัยไปแล้วทั้งหมด สิบ รายค่ะ
ส่วนที่เหลือญาติยังไม่สะดวก
เพราะว่าบางครอบครัวก็ยังมีคนเจ็บพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็บางครอบครัวเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ